เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่ารัฐบาลจะไม่แก้ไขพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ
เพื่อผ่อนปลนหลักเกณฑ์ข้อกำหนดต่างตามที่ฝ่ายการเมืองเรียกร้องนะครับ
หลังจากที่รองนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า
จะไม่มีการแก้ไขกฎหมายอะไรทั้งสิ้น
ขณะที่คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้เลิกเปิดศูนย์อำนวยการ
การออกเสียงประชามติพร้อมกับใช้หานุมานมาเป็นสัญลักษณ์นะครับ
ของการลนรงค์ในครั้งนี้ด้วยโดยนายสุภาชัยสมเจริญ
ประธานกรรมการการเลือกตั้งบอกถึงสาเหตุ
ที่เลือกฮานุมานมาเป็นมาสกอตเพื่อใช้รณรงค์การออกเสียงประชามติ
ร่างรัฐธรรมนูลครั้งนี้ เนื่องจากว่าปีนี้ตรงกับปีนักษัตริย์
คือปีวอกแล้วก็ยังพิจารณาถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย
คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงหานุมานซึ่งก็ถือว่าเป็นทหารเอกของพระราม
เมื่อตายแล้วก็สามารถฟื้นขึ้นมาใหม่ได้
รวมถึงฮานุมานยังมีนิสัยซื่อสัตว์สุจริต
รักพักดีต่อบ้านเมืองและปฏิบัติภารกิจที่ได้รับอย่างเต็มที่
เพื่อทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อย
ขณะที่นายเมธาศิลาพันธ์รองเลขาธิการกรกตก็เชื่อว่า
เปิดเวทีให้หลายฝ่ายแสดงความเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐมนูล
ทั้ง หก ครั้งก็จะทำให้ผู้สนับสนุนและคัดค้าน
แสดงเหตุผลได้อย่างเต็มที่เพื่อให้ประชาชนเป็นผู้พิจารณาเอง
และหลังจากที่กรกตยืนยันความพร้อมแจกร่างรัฐมนูล
หนึ่งแสนฉบับแรกได้ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีแสดงความเห็นนะครับว่า
เป็นห่วงไม่ได้ว่าร่างรัฐมนุนที่จะแจกไป

พร้อมยืนยันว่ารัฐบาลไม่คิดที่จะแก้ไขพระราชบัญญัติ
การออกเสียงประชามติตามที่พักการเมืองเสนอ
เพราะถึงแก้ไขอย่างไรก็ไม่เกิดความชัดเจน
แต่วิธีแก้คือต้องทำความเข้าใจในเงื่อนไขของกฎหมาย
ถ้าเข้าใจซะแล้วว่ากฎหมายเท่าที่มีอยู่มันใช้ได้
โดยไม่ต้องแก้มันก็หมดเรื่อง

คือถ้าไม่ก่อความวุ่นวายไม่ตั้งใจจะให้มันเกิดเรื่องขึ้น
ทุกอย่างไปตามปกติไปด้วยความสงบเนี่ย

เช่นเดียวกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยืนยันนะครับว่า
จะไม่ผ่อนปลนคำสั่งคอสชเพื่อให้พักการเมืองทำกิจกรรม
หรือแก้ไขพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
แต่ว่าจะเดินหน้าจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นพักการเมือง
และประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศครับ